คุณตาท่านหนึ่งไปงมหาปลา
งมหาปลางมอยู่ทีนี้ไม่ต้องก้มไง
วูบฮะ วูบเป็นเป็นสโตรก หลอดเลือดสมองลงไปจมอยู่อย่างนี้โอ้โหคุณผู้ชมสิบแปดชั่วโมงโอ้ย โอ้
กว่าคนจะไปเจอนะเออแล้วอากาศหนาวสิบสามองศาเซลเซียส
เดี๋ยวภาพที่เห็นนี่คือรอดป่ะเนี่ย
รอดครับคุณผู้ชมฮะ บอก ให้โล่งอกกันก่อนคุณตารอดครับเฮ้ยจริง เหรอ โอ้ เอาดีดีดี รอด
ชื่อคุณตาจันหรือว่านายคำจันทร์เสวตวงศ์อายุ แปดสิบหก ปี
นี่นอนติดหล่มโครนอยู่แบบนี้อยู่ในแปลงนาท้ายหมู่บ้านเลย
โอ้โหตามตัวนี้เต็มไปด้วยโครนครับ
คาดว่าคุณตาจันเนี่ยคงจะดิ้นรนพยายามช่วยเหลือตัวเองก่อน
แล้วจุดที่พบคุณตาเป็นแปลงนาที่บ้านถ่อนน้อยอำเภอเมืองอุดรธานีห่างจากตัวหมู่บ้านเนี่ย
ตั้งสี่กิโล ห่างออกมาจากหมู่บ้านเนี่ยสี่กิโลฉะนั้นก็ค่อนข้างไกลอยู่
ญาติพี่น้องกับชาวบ้านเนี่ยช่วยกันนำตัวตาจันมาล้างโครนก่อนเลยนะคุณผู้ชมฮะ
นี่ล้างแล้วโครนก็ออกไปแล้ว
แล้วก็เอาเสื้อกันหนาวเอาผ้าห่มมาห่มให้คุณตาจันเขาร่างกายอบอุ่น
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลเพราะตาจันแกแขนขาอ่อนแรงด้วยครับ
ติดอยู่ในบ่อเนี่ยสิบแปดชั่วโมง
โดยคืนก่อนจะพบตัวนี่อากาศก็หนาวจัด
อุณหภูมิต่ำสุดในสิบสามองศาเซลเซียส

คือคุณตาแกก็อายุจะเก้าสิบอยู่แล้ว

เจอหนาวแบบนี้ไปจมบ่อโครนแบบนี้
ก็เป็นอันตรายถึงชีวิตได้ครับ
ลูกสาวตาจันชื่อป้ามนนะ

พ่อเธอตาจันหายไปตั้งแต่สิบสามธันวา
มาเจอตัวในวันถัดมาก็คือเมื่อวานครับ

แล้วแวะไปหาปูหาปลาซะหน่อยตามภาษาตาแก
แต่อาการหลอดเลือดสมองตีบกำเริบครับ
ก็เลยวูบล้มลงไปในบ่อโครน
ตาจันลุกเองไม่ได้อายุตั้งแปดสิบหกแล้ววูบด้วย
ขอความช่วยเหลือก็ไม่ได้แขนขาก็อ่อนแรง
แต่โล่งอกได้คุณผู้ชมคือนอกจากอาการปลอดภัยแล้วเนี่ย

จะไม่ปล่อยให้ไปหาปูหาปลาแล้วคนเดียวละ

ให้ความรู้เคียงข่าวซะหน่อยคุณผู้ชมสโตรก
หรือว่าโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมันเกิดจากเส้นเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองมันอุดตัน
อุดตันปุ๊บสมองขาดเลือด
มันก็ไม่ฟังก์ชั่นแบบเดิมทำงานไม่ได้
อาการเบื้องต้นเป็นยังไงตาพร่ามัวก่อน อ่า
ถ้าคนสูงอายุตาพร่ามัวมองอะไรไม่ชัดเนี่ย
เห็นภาพซ้อนแขนขาอ่อนแรงพูดคุยอะไรไม่ค่อยได้
แล้วก็อาจจะมีเวียนหัวเดิน เซด้วยนะฮะ เออ
ครับต้องรีบพาไปหาหมอให้เร็วที่สุดนะครับ